กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์โชคประมิตรกุล
ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะ
ดิฉันขออภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อย
โดยมีข้อกล่าวหาดังนี้นะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำผิดกฎหมายประมวลรัศดากร
หนีภาษีมีโทษจำคุก
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาทำผิดประมวลกฎหมายปปช.
รับทรัพย์สินใดเกินกว่า สามพัน บาท มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชามีพฤติกรรมพิรุธ
ปกปิดข้อมูลส่วนตัวเพื่อหนีการตรวจสอบ
รวมทั้งมีพฤติกรรมเข้าข่ายให้ข้อมูลเท็จต่อสารรัฐธรรมนูญ
ดิฉันจะไล่เรียงไปเรื่อยนะคะข้อหาจากเบาไปหาหนัก
แต่จะไม่มีการกระชับพื้นที่แล้วก็ไม่มีเขตกระสุนจริง

ท่านประธานค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
รอดจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะคะ
เมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครั้งนี้ดิฉันคิดว่าไม่รอดค่ะ
วินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเมื่อวันที่สองธันวาที่ผ่านมานะคะ
อาจจะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ
กรณีนั้นเป็นการวินิจฉัยเฉพาะนะคะ
เฉพาะประเด็นการขาดคุณสมบัติจากตำแหน่งนายก

เรามีกฎหมายอยู่หลาย เรามีศาลอยู่หลายศาลนะคะ
แต่ละศาลก็จะมีขอบเขตอำนาจต่างๆกันไปค่ะ
ความผิดในกฎหมายประมวลรัศดากรหนีภาษี
และความผิดในกฎหมายปปช.
อยู่นอกเหนือจากขอบเขตอำนาจของสารรัฐธรรมนูล
งานนี้นะคะสารรัฐธรรมนูลช่วยอะไรท่านไม่ได้
แล้วก็มาตราสี่สิบสี่ไม่มีแล้วนะคะ
ท่านขาดตัวช่วยไปเยอะมากค่ะ
ดิฉันนะคะจะส่งเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่ของท่าน
ไปยังสารดีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง
และดิฉันจะทำคำร้องยื่นต่อปปชค่ะ
เพราะว่า ให้เอาผิดให้ปปชเอาผิดกับท่านนะคะ
เพราะว่ามีตัวอย่างการชี้มูลความผิดของปปช.
ให้เห็นแล้วในกรณีที่คล้ายกันเมื่อไม่นานมานี้

ท่านประธานคะดิฉันจะขอเริ่มจากข้อพิรุธ
เรื่องการพยายามปกปิดข้อมูล
ตอนนี้ก่อนนะคะเพื่อหนีการตรวจสอบค่ะ
พลเอกประยุทธ์นะคะแจ้งต่อปปช.
เมื่อเดือนกันยายนปีห้าเจ็ด
ว่าท่านอยู่บ้านเลขที่สิบสี่ซอยร่วมมิตรนะคะ

แต่ท่านแจ้งกับสารรัฐธรรมนูญว่า
ท่านอยู่อาคารเลขที่ สองห้าสามทับสองห้าสี่ ใน สองห้าสามทับห้าสี่

และ ในหนังสือ ชื่อลับลวงพางที่แต่งโดย
นักข่าวสายทหารคุณวาสนานาน่วมนะคะ
เป็นนักข่าวที่สายทหารที่ใกล้ชิดกับสามปอ.
คุณวาสนานาน่วมบอกว่าท่านอยู่บ้านเลขที่

เป็นผบทบนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ดิฉันไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ในการที่จะแจ้งไว้
ต่อมานะคะกรรมาธิการปปชได้ทำการตรวจสอบ
ค่าน้ำค่าไฟของพลเอกประยุทธ์ในการอยู่บ้านฟรีนี้นะคะ
ไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะท่านประธานแม้กระทั่งกรรมธิการนะคะ
กรรมาธิการปปชของรัฐสภาของเรายังไม่สามารถนะคะที่จะเอาข้อมูล
การใช้น้ำการใช้ไฟจากการไฟฟ้านครหลวง
และจากการประปานครหลวงมาได้นะคะ ทั้งๆที่พยายามทำเรื่องไปแล้วถึงสองครั้งค่ะ
เพื่อนดิฉันที่อยู่ในกรรมาธิการปปชนะบอกว่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียกบิ๊กบี้นะคะพลเอกณรงค์พันธ์มานะมาเอ่อ
หรือว่าจะเชิญบิ๊กนู่นบิ๊กนี่มาให้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบิ๊กตู่
ดิฉันฟังแล้วก็สงสัยมานานแล้วค่ะว่าที่เรียกกันว่าบิ๊กนั่นบิ๊กนี่นี่ท่านมีอะไรบิ๊กกันคะ
ดิฉันนะคะมาจากพรรคการเมืองที่ยึดในเรื่องหลักการของคนเท่ากันดิฉันไม่ทราบว่าจะมีใครบิ๊กไปกว่ากันได้นะคะ
ในหนังสือของคุณวาสนานาน่วมที่ระบุว่าพลเอกประยุทธ์อยู่บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สองในกรมทหารราบที่หนึ่งค่ะท่านประธาน
มีข้อความที่น่าสนใจมากๆนะคะอยู่ในบทที่หกสิบแปด ขอสไลด์ที่สองค่ะ
เป็นข้อมูลเดียวนะคะที่จะหาได้เกี่ยวกับบ้านพักลึกลับหลังนี้
หนังสือเล่มนี้เขียนตีพิมพ์เมื่อเดือนเมษายนปีห้าห้านะคะ ก่อนที่จะมีการทำรัฐประหารเกือบเกือบสองปีค่ะ
เนื้อเนื้อหานะคะดิฉันขออนุญาตอ่านนิดนึงในบทที่หกสิบแป
แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการสร้างคฤหาสหลังใหญ่
ที่จะเป็นทั้งบ้านพักห้องประชุมลับห้องประชุมใหญ่ห้องสังสรรค์นะคะ
ห้องจัดเลี้ยงวอลลูมและเซฟเฮาส์ที่พร้อมสรรพและทันสมัย
พลเอกประยุทธ์ต้องการพื้นที่ของพลเอกชัยสิทธิ์
ที่ยึดครองอยู่ราวหนึ่งไล่ติดกันคืน

ให้เต็มพื้นที่ทั้งสามไร่ริมบึงค่ะ

ของคุณวาสนานาน่วม

ที่ผ่านมาสามปได้ใช้บ้านพักหลวงแห่งนี้
เป็นที่ประชุมทางการเมืองมาตลอด
ค่ายทหารเป็นที่ซ่องสุมทางการเมืองเหรอคะท่านประธาน
เป็นที่ประชุมมาตลอดในประชุมลับมาตลอดในช่วงที่มีวิกฤต
คนที่รู้ตัวว่าทำอะไรนะก็ต้องกลัวตายดิฉันเข้าใจค่ะ
คุณวาสนาเขียนทิ้งท้ายไว้เช่นนี้นะคะ
ถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องมีคำถามแล้วนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลคฤหาสน์หลังนี้
จะเป็นเงินประมาณจำนวนเท่าไหร่ ดิฉันขอสไลด์ต่อไปค่ะ
สไลด์อันนี้นะคะเป็นรายการชำระค่าไฟฟ้าของบ้านของภรรยาคนที่หนึ่งนะคะของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
บ้านนี้นะคะแจ้งเอาไว้กับปปชในปีห้าเจ็ดนะคะคือบ้านเลขที่สิบสี่ซอยร่วมมิตรนะคะ
ดิฉันให้ดูเพื่อที่จะให้เปรียบเทียบเท่านั้นว่าบ้านหลังนี้อยู่ในซอยแคบเข้าไปแล้วไม่มีที่จอด
ไม่มีที่กลับรถนะคะกลับรถไม่สะดวก
ท่านไม่ได้อยู่มาเป็นสิบปีแล้วนับตั้งแต่เป็นผบทบค่ะ
แต่ยังมีรายการค่าไฟนะคะดูค่ะ
ค่าไฟเดือนละพันกว่าบาททุกเดือนดิฉันเอามาให้ดูเฉยๆนะคะ
เพื่อที่จะบอกว่าหมดคำถามนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแล
บ้านคฤหาสริมน้ำเต็มพื้นที่สามไร่
หลังจากที่ทุบบ้านของพลเอกชัยสิทธิ์ทิ้งแล้วเราจะต้องใช้ภาษีอากร
บำรุงบำเลอบ้านหลังนั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่
กฎหมายปปชกำหนดให้รับทรัพย์สินได้ไม่เกินสามพัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีไม่มีคำถามแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะถามคำถามง่ายๆนะคะสองคำถามแรกต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะคำ
ถามแรกของดิฉันนะคะ ท่านจำบ้านเลขที่ตัวเองได้ไหมคะ เด็กประถมนะคะยังสามารถตอบคุณครูได้
ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ดิฉันถามว่าความสับสนพวกนี้
ท่านจำบ้านเลขที่ตัวเองได้หรือเปล่าคะ และคำถามต่อไปนะคะ
บ้านหลังนี้นะคะคฤหาสน์หลังนี้ที่สร้างขึ้นใหม่
ล้วนสร้างจากเงินภาษีอากรของเราทั้งนั้นของประชาชนผู้ยากไร้ทั้งนั้นนะคะ
อิฐทุกก้อนกระเบื้องทุกแผ่นนะเป็นเงินจากภาษีอากรของประชาชน
ถ้าสร้างจากบ้านถ้าสร้างจากเงินส่วนตัวของคนเอก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองดิฉันจะไม่มีคำถามค่ะ
ดิฉันขอให้ท่านวันนี้ดิฉันมาตรวจสอบท่านนะคะ
ดิฉันขอให้ท่านเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย
ในการบำรุงรักษาค่าน้ำค่าไฟของท่านให้ที่ประชุมแห่งนี้ฟังด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งหลายๆท่านที่ดิฉันเห็นนะคะ
ไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตหรูหลาแล้วก็อยู่หลบซ่อนอยู่ในค่ายทหาร

รวมทั้งข้อมูลในหนังสือของคุณวาสนานาน่วมได้เขียนว่ามีการประชุมลับในเรื่องการเมือง
ก็คือสอดคล้องกับข่าวลือว่ามีการเตรียมทำรัฐประหารก่อนล่วงหน้ามานานแล้วเป็นปีนะคะ
ผู้นำบางคนเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า แต่ท่านเปรียบเปลี่ยนสนามการค้าในเมืองหลวงเป็นตะเข็บชายแดน
ด้วยการนำลวดหนามด้วยการนำยุทโธปกรณ์และเอาตชดเข้ามาไว้ในเมืองหลวงนะคะ
ก็เพราะว่าเอาตำรวจชายแดนเข้ามาในกรุงเทพทั้งหมดใช่ไหมคะ
ดิฉันยังแอบได้ยินมาด้วยนะคะท่านประธานว่าบ้านหลังนี้ยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็มีชั้นจอดรถใต้ดินด้วยค่ะ
คนจะรักนะคะไม่ต้องอยู่บ้านหลังใหญ่โตเขาก็รักนะคะ
คนจะรักอยู่บ้านเพื่อนในซอยเล็กๆในซอยหมอเหล็งเขาก็รักได้ใช่ไหมคะ
ท่านประธานคะดิฉันเคยเห็นสื่อมวลชนได้ตั้งฉายาให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ดิฉันนึกสภาพที่ท่านกลางคืนก็แอบกลับไปอยู่ในกองทัพนะคะ
ในรั้วกองทัพเช้าก็โผล่ออกมาเย็นก็โผล่เข้าไป
ไม่เคยอยู่ในเผชิญหน้ากับโลกของความเป็นจริงภายนอกนะคะ
อยู่กับบรรยากาศที่เขาสร้างมาหลอกลวงท่านนะคะ ดิฉันอยากจะตั้งฉายาให้ท่านใหม่
ท่านเป็นนายกเต่าค่ะไม่ใช่นายกอีเหนาแต่ท่านเป็นเต่า
เต่าที่คอยหดหัวอยู่ในกระดองค่ะ
ท่านประธานคะ สำหรับเรื่อง ความปริศนาดำมืดของบ้าน ของท่านนะคะ ท่าน ประธานครับ
ดิฉันจะปล่อยให้เป็น หน้าที่ของกรรมาธิการปปช.ขอประท้วงครับท่านประธานครับ

ผมขอท่านประธานได้ดูข้อบังคับข้อหกสิบเก้านะครับ พูดไปก็พูดวกวนซ้ำซากอยู่ที่บ้าน ในค่ายทหารนะครับ
ซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับท่านนายกนะครับและการที่ท่านพักอยู่ในบ้าน ที่เป็นของทหารก็
โดยหน้าที่ในราชการที่ท่านเคยเป็นอดีตผบทบนะครับ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับ
ไม่อยากให้พูดวนเวียนซ้ำซากเรื่องนี้อีกนะครับ
เอามาเรื่องที่เป็นการบริหารราชการแผ่นดินเป็นปัญหาของบ้านเมือง
เรื่องที่ว่าอยู่ใน นายกเต่าเนี่ยผมว่าก็เป็นการเสียดสีนะครับ
ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอยากให้ถอนด้วยครับ
ก็ วินิจฉัยนะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านก็กล่าวหาได้
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีคงจะมาตอบเองนะครับ
เรื่องการใช้บ้าน ส่วนเอ่อเป็นการเสียดสีเรื่องเต่า
ท่าน อย่าไปเสียดสีแรงเลยครับ ก็ดิฉันอยากให้ท่านอายุยืนไงคะ
ก็ มีอายุยืนเหมือนเต่ากันแล้วก็อย่าไปหดหัวเลยนะครับ แต่
ท่านประธานค่ะในเรื่องปริศนาเกี่ยวกับบ้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะต้องโมโหลานนี้นะคะ
ฉันจะต้องคอยนิดหนึ่งคอยให้เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการปปชในการที่จะตรวจสอบต่อไปนะคะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าคุณสมบัติที่ดีเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ
ผู้นำที่ดีผู้นำคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดจะต้องตามมาด้วยความรับผิดชอบสูงสุดด้วย
โดยเฉพาะจะต้องมีจริยธรรมมีคุณธรรมนะคะเป็นที่ประจักษ์ค่ะ
จะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้และตรวจสอบง่ายนะคะ
ซึ่งคุณสมบัติของผู้นำที่ดีทั้งหมดนี้ไม่ได้มีอยู่ในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยค่ะ
มาถึงข้อกล่าวหาถัดไปนะคะข้อกล่าวหานี้ดิฉันมีใบเสร็จค่ะท่านประธาน
ข้อหานี้นะคะคือข้อหาผิดกฎหมายปปช.
ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ข้อความที่สไลด์นี้นะคะท่านประธาน
เป็นข้อความที่คัดมาจากคำให้การของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่ผ่านมานะคะ
มีลายเซ็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ด้วยนะคะคำเป็นการยื่นให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ฉันขออนุญาตอ่านนะคะจะเห็นได้ว่าข้าพเจ้า
มิได้กระทำการที่ถือเป็นการขัดกันของผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดหกวรรคหนึ่ง
ประกอบมาตรา หนึ่งแปดสี่ วงเล็บสาม เพราะการที่ข้าพเจ้าได้รับประโยชน์ใดๆจากหน่วยราชการ
เป็นไปตามที่หน่วยงานหรือกองทัพบกได้ปฏิบัติต่อบุคคลอื่น
ที่มีสถานภาพและมีคุณสมบัติเดียวกันในธุรกิจการงานปกติ ดิฉันจะถือว่า
ข้อความนี้เป็นคำสารภาพนะคะ ที่ที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
สารภาพกับสารรัฐธรรมนูญว่าท่านได้รับผลประโยชน์อื่นใดจากกองทัพบกจริง
หลังจากที่ท่านเกษียณมาแล้วท่านไม่ได้รับเงินเดือนจากกองทัพบกอีกต่อไป
แต่ท่านเป็นข้าราชการการเมืองเหมือนพวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้
ได้รับเงินจากท่านได้รับเงินในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีค่ะ
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่ท่านยังท่านที่ท่านได้รับจากกองทัพจัดเป็นจัดว่าเป็นผลประโยชน์อื่นนะคะ
ครับมีผู้ประท้วงอยู่แล้วครับ ด้วยด้วยความเคารพท่านประธานครับผมสงสัยนิดเดียวผมเห็นเวลาไม่เดินมานานแล้วครับ
ก็เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องเวลานะครับก็เลยฝากอ๋อตอนนี้เดินแล้วครับ
พอพอผมพูดปุ๊บเดินทันทีเลยครับขอบพระคุณครับ
คำให้การนะคะในสไลด์นั้นนะคะตรงกับที่กองทัพบกได้ให้การไว้เช่นกันค่ะ
กองทัพบกก็ได้ให้การที่สอดคล้องกันนะคะว่าในหน้าที่หกและก็ในหน้าที่สิบของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
กองทัพบกได้ให้การว่า กองทัพจึงอนุญาตให้ผู้ถูกร้องเข้าอาศัยในอาคารเลขที่ สองห้าสามทับห้าสี่
และ สนับสนุนค่าค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำประปาและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นในการอยู่อาศัย
ตรงสอดคล้องกันนะคะกองทัพบกยอมรับในคำวินิจฉัยมีปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหน้าหกและหน้าสิบ
ว่ากองทัพบกได้เป็นผู้มอบ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้รับนะคะ
นี่คือใบเสร็จที่ดิฉันจะใช้ตลอดการอภิปรายในครั้งนี้ค่ะ
การรับผลประโยชน์อื่นใดนะคะ
ในดิฉันจะกล่าวถึงมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดของกฎหมายปปชค่ะ
ห้ามมิให้เจ้าพนักงานของรัฐทุกตำแหน่งรวมทั้งที่พ้นตำแหน่งไปแล้วไม่เกินสองปี
รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณได้เป็นเงินไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ
ท่านฝ่าฝืนมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดและมีโทษตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ประโยชน์ที่ท่านได้รับจากกองทัพบกนะคะตั้งแต่เกษียณมาจนถึงปัจจุบัน
รวมทั้งสิ้นเป็นเจ็ดสิบหกปีคิดเป็นโทษเจ็ดสิบหกกระทงนะคะ
กระทงละสามปีคิดเป็นโทษรวมทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบแปดปีค่ะ

ครับท่านปวีณาครับประท้วงอะไรครับ ค่ะดิฉันนางสาวปรินาไกรคุป
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายข้อ หกสิบเก้า ในการอภิปรายวนเวียนซ้ำซาก
และเรื่องดังกล่าวเนี่ย ทางศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย
ตัดสินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีผลผูกพันกับทุกองค์กร
รวมถึงรัฐสภาด้วยจึงขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัย
ด้วยค่ะ ครับก็ ยังอยู่ในขั้นตอนการกล่าวหาอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรแล้วครับเชิญครับก็เรื่องนี้ก็ ขอบคุณ
ขอบคุณผู้ประท้วงนะคะที่ทำให้ดิฉันได้มี ต่อต่อต่อ
ไม่ต้องพูดถึงผู้ประท้วงแล้วครับต่อ ไม่ใช่ค่ะขอบคุณ
ที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสอธิบายอีกครั้งหนึ่งค่ะ

คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่สอง
ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเป็นเพียงคำวินิจฉัย
ว่าจะหลุดจากตำแหน่งนายกหรือเปล่านะคะไม่ได้วินิจฉัยในเรื่องความผิดทาง
คดีอาญาแต่อย่างใดตามที่ที่ดิฉันได้อภิปรายไปแล้วนะคะ
ว่าสารในประเทศไทยเรามีหลายสารแต่ละสารก็มีขอบเขตอำนาจที่แตกต่างกัน
นะคะทำการผิดกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีอำนาจที่จะมา
พิจารณาความผิดทางอาญานะคะปปชก็ทำงานอย่างหนึ่ง
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาก็ทำงานอย่างหนึ่ง ศาล ยุติธรรมก็อย่างหนึ่งนะคะครับ เข้าประเด็นเลยครับ
ท่านประธาน จากคำรับสารภาพนี้นะคะ
คำรับสารภาพที่ว่าเป็นผู้ได้รับ เงินประโยชน์จาก กองทัพเกิน สามพัน
ทุกเดือนทุกเดือนมาเป็นเวลาเจ็ดสิบหกเดือนแล้วนะคะ
คำสารภาพนี้นำไปสู่อะไรคะคำสารภาพนี้ได้นำไปสู่
คดีอาญาสองคดีค่ะคือ หนึ่งโทษตามกฎหมายปปชนะคะ
สอง โทษหนีภาษีตามประมวลกฎหมายรัษฎากรอีกข้อหนึ่งค่ะ
การเผลอเซ็นรับสารภาพโดยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
เกิดมาจากความประมาทนะคะทำให้ท่านตายน้ำตื้นค่ะ
ในกรณีนี้การที่เป็นรัฐบาลเถื่อนในช่วง
ที่ยึดอำนาจคอสชเป็นเวลาหลายปีทำให้ท่านพ้นจากการตรวจสอบ
ใดๆทั้งสิ้นและทำให้เกิดความประมาทเลินเล่อจนกระทั่งมาเซ็นยอมรับ
เผลอเซ็นยอมรับคำสารภาพนะคะต่อสารรัฐธรรมนูลด้วยตัวเอง
ซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นใบเสร็จที่ดีที่สุดไม่มีข้อโต้แย้งใดทั้งสิ้น
ยกเว้นท่านจะบอกว่าท่านให้การเท็จต่อสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งการให้ความเท็จคือการให้การเท็จต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ท่านก็จะต้องโดนความผิดตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดด้วย
ตอนนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องเลือกเอาระหว่าง
จะบอกว่าให้การเท็จต่อสารรัฐธรรมนูญไปหรือว่าจะต้องมารับโทษตามกฎหมายอาญา
กฎหมายปปชและกฎหมายประมวลรัษฎากรเรื่องเกี่ยวกับการเสียภาษีค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะท่านประธานถ้าจะมีข้อโต้แย้ง
การรับประโยชน์อื่นใด สามพัน บาทนะคะที่เป็น เป็นข้อบังคับของปปชมี
มีข้อยกเว้นไหมดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ
มีข้อยกเว้นค่ะอะไรอะไรก็ตามล้วนจะมีข้อยกเว้น
การรับประโยชน์ที่เกิน สามพัน บาทของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
ถือว่าผิดทุกกรณี ตั้งหลักก่อนนะคะ
เราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเราเป็นสสในสภา
รับประโยชน์อื่นใดเกิน สามพัน บาทถือว่าผิดทุกกรณี
ยกเว้นค่ะมียกเว้นอยู่สองข้อ
ถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นสองข้อนี้ถือว่ามีความผิดทั้งสิ้น
ข้อยกเว้นนั่นก็คือข้อหนึ่งเป็นการให้โดยธรรมจัญญา
เราทราบใช่ไหมคะการให้โดยธรรมจัญญาคืออะไร
การให้แบบนี้ก็คือการให้ในโอกาสวาระสำคัญขึ้นบ้านใหม่
งานศพงานแต่งงานฉลองได้เครื่องราชได้ไปฉลอง
เป็นครั้งเป็นคราวค่ะแต่การได้รับจากกองทัพนะคะ
การได้รับประโยชน์อื่นใดจากกองทัพทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าอื่นอีกมากมาย
ที่ที่ฉันไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันไม่ได้มีบินค่าไฟฟ้าที่จะเห็นได้ชัดนะคะ
ท่านจะแอบให้อะไรกันมากกว่านี้มากมายอันนั้นที่ฉันยังไม่สามารถจะตรวจสอบได้
แต่ค่าไฟฟ้าดิฉันขอให้ท่านนำค่าไฟฟ้าทั้งเจ็ดสิบหกเดือน
เรียงให้ดูในที่ประชุมแห่งนี้ค่ะว่าใครเป็นคนจ่ายนะคะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากข้อกล่าวหาของดิฉันค่ะ
ข้อยกเว้นนะคะที่จะไม่มีความผิดในการรับเกิน สามพัน บาท
ก็คือการรับโดยธรรมจัญญาซึ่งไม่เข้านะคะ
และข้อที่สองก็คือรับโดยมีกฎหมายรองรับให้รับได้
การมีกฎหมายรองรับให้รับได้
ถ้าจะอ้างตามที่สารรัฐธรรมนูลได้ตัดสินคดีไปเมื่อวันที่สอง
รัฐธรรมนูญไม่ได้อ้างรัฐธรรมนูญแต่ศาลรัฐธรรมนูญอ้างระเบียบกองทัพ
ดิฉันจะไม่ก้าวล่วงนะคะดิฉันไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วง
รัฐมนูลได้เพราะว่าคำตัดสินถือว่าสิ้นสุดไปแล้ว
แต่ในแต่ในข้อยกเว้นที่จะไม่มีความผิดไม่ได้พูดถึงระเบียบกองทัพค่ะ
ระเบียบกองทัพไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นของปปชที่จะได้ ยกเว้นความผิด
และระเบียบกองทัพที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้นะคะในการวินิจฉัยสถานภาพนายกรัฐมนตรี
เป็นระเบียบกองทัพที่ออกในสมัยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เป็นระเบียบที่ใช้ภายในกองทัพเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ
เป็นระเบียบ ที่ ใช้ภายในใช้กันเองและไม่เคยถูกประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเลยค่ะ
ไม่ฉะนั้นจึงไม่สามารถจะอ้างอิงกฎหมายอะไรได้มันเป็นระเบียบภายในท่านกำหนดของท่านเอง
ท่านใช้ในกองทัพของท่านเองปปชเขาไม่ได้สนใจด้วย
เพราะไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาดูกันนะคะ
ส่วนในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดซึ่งเป็นกฎหมายของปปชเองค่ะ ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดก็มียกเว้นไว้นิดนึงนะคะ
ว่าการรับทรัพย์สินอื่นใดเนี่ยจะไม่มีความผิดก็ต่อเมื่อได้รับยกเว้นตามกฎหมาย
ยกเว้นตามกฎและยกเว้นตามข้อบังคับ
แต่ ข้อยกเว้นนี้ไม่เคยบอกนะคะว่ามีการยกเว้นตามระเบียบกองทัพ
สรุปแล้วนะคะ กฎหมายปปช ความผิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการรับผลประโยชน์อื่นใด
ไม่อยู่ในข้อยกเว้นค่ะ ท่านประธานเพื่อความเข้าใจอีกนิดนึงนะคะ
ฉันจะขอเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ท่านเกษียณมาในปีห้าเจ็ด
กองทัพบก ไม่ได้เป็นต้นสังกัดของนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป
ไม่ได้เป็นหน่วยงานที่จ่ายเงินเดือนให้นายกรัฐมนตรีอีกต่อไป
ท่านกลายมาเป็นนักการเมืองรับเงินเดือนจากสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นรายได้อื่นใดรายได้ที่ไม่ได้รับจากสำนักปลัดนายก
ถือว่าเป็นรายได้อื่นใดทั้งสิ้น
และรายได้อื่นใดทั้งสิ้นถ้าไม่ได้ข้อยกเว้นไม่ได้รับข้อยกเว้นในกฎหมายของปปช.
มีความผิดด้วยกันทั้งสิ้น
หากจะอ้างว่า ในพลคนอื่นอื่นที่อยู่ในกองทัพ
เขาก็ได้รับกันได้รับเกินสามพันกันได้รับอะไรกันนะคะ
พวกเขาไม่ได้มาเป็นนักการเมืองเขาไม่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผู้ให้เขาสมประโยชน์ผู้รับก็สมประโยชน์เขาจะให้เขาจะรับยังไง
ไม่มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะท่านประธาน
สรุปว่าคำรับสารภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่รับสารภาพโดย คิดน้อยไปหน่อยโดย ตายน้ำตื้นนะคะ
ที่รับสารภาพดันที่เมื่อกี้สไลด์ขึ้นไปแล้วมีลายเซ็นกำกับ
คือคำสารภาพคือใบเสร็จในข้อกล่าวหาของดิฉันในประเด็นนี้ในวันนี้ค่ะ
ท่านประธานค่ะ บุคคลต้องเสมอภาคเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมาย
ถ้าท่านเป็นหมูหมากาไก่ท่านก็ไม่ได้รับการยกเว้นค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมนะคะปีหกสาม
คณะกรรมการปปชเพิ่งจะสร้างมาตรฐานขึ้นมาค่ะ ท่าน
คณะกรรมการปปชได้มีการชี้มูลความผิด
อดีตรัฐมนตรีมหาดไทยท่านหนึ่ง พร้อมกับเลขาหนึ่งคนรวมเป็นสองคน
ในคดีหมายเลข ศูนย์สาม ขีดสาม ขีดห้าเจ็ดเก้า ทับสองห้าหกสอง
ทอดจำนวนสองกระทง โดยมีข้อมูล
โดยมีการชี้มูลความผิด ดังนี้นะคะ
กรณีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
เกิน สามพัน บาทโดยการรับเป็นตั๋วเครื่องบินโดยสารกรุงเทพ
ปักกิ่ง และตั๋วโดยสารเครื่องบินโดยสารกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ สอง
คลิปสองกระทงค่ะ ดิฉันสบายใจอย่างยิ่งที่เห็นคำ เอ่อ
ชี้มูลความผิดของปปช เพราะมันตรงกับนายกรัฐมนตรี
ประเด็นเดียวกัน ตอนนี้ท่านไม่ได้มีตัวช่วยองค์ประกอบ
ของท่านนะคะครบองค์ประกอบความผิดทั้งหมดไม่มีตัวช่วย
วันนี้จะต้องเป็นวันที่ท่านคิดถึงมาตราสี่สิบสี่มาก

ดิฉันสังเกตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าดิฉันดูท่าน
ดูซูบซีดซูบเซียวลงไปนะคะแขนขาท่านยาวขึ้น ไม่
ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า ท่าน
ประธานค่ะ ดังที่ดิฉันอภิปรายไปทั้งหมดว่านายกรัฐมนตรี
มีความผิดตามกฎหมายปปชนับตั้งแต่เกษียณอายุใน
ปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันรวมเป็นเจ็ดสิบหกกรัม
สิบหก กระทงดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ ถ้าปปช ยังแชร์
เชือน ไม่กล้าดำเนินคดี ก็จะมีเดือนที่เจ็ดสิบ
เจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ไปเรื่อยๆค่ะ
ขอสไลด์ที่ห้านะคะ ก่อนที่ดิฉันจะพูดอ่า
ความผิดในเรื่องกฎหมายปวชอันนั้นจบไปแล้วนะคะ
ที่ดิฉันจะเริ่มใหม่นี้เป็นความผิดกฎหมายประมวลรัษฎากรคือความผิดที่เกี่ยวกับข้องกับภาษีนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จากคำรับสารภาพแผ่นนี้นะคะที่ท่านได้เซ็นชื่อรับสารภาพว่า
ท่านได้รับประโยชน์จากกองทัพเกิน สามพัน บาทมานับแต่เกษียณอายุ
ก็มามีความผิดตามประมวลรัษฎากรเช่นเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นอีกข้อหาหนึ่งแต่ว่าใช้ใบเสร็จใบเดิมใช้ด้วยกันได้ค่ะ
ก่อนดิฉันขอปูแป๊บหนึ่งนะคะไม่ให้เสียเวลาว่า
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีอากรที่เราควรจะทราบเป็นกฎหมายพื้นฐานนะคะสักเล็กน้อยค่ะ
รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ กำหนดให้บุคคลต้องมีหน้าที่เสียภาษีนะคะ
นายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลท่านก็ต้องเสียภาษีค่ะ
ประมวลรัษฎากรมาตราสามสิบเก้านะคะกำหนดว่าเงินได้พึงประเมิน
หมายถึงเงินที่เข้าลักษณะอันพึงจะต้องไปคำนวณภาษีค่ะ ประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบ
วงเล็บสองกล่าวว่า ประโยชน์ใดๆที่ได้เนื่องมาจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำ
ต้องถือเป็นรายได้พึงประเมินนำไปรวมเพื่อคำนวณภาษียื่นแบบพงดเก้าสิบ
ซึ่งผลประโยชน์ที่กองทัพได้มอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชามาตลอด เจ็ดสิบหก เดือน
ถือว่าเป็นเงินได้ตามประเมินเงินได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากรมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบ

ท่านประธานคะ ผลประโยชน์เรื่องกฎหมายภาษีรัษฎากรนี้นะคะ
หลายปีผ่านไปท่านเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงนี้
ท่านยื่นไปแล้วหกครั้งนะคะ และก็ความที่เป็นผู้รับ
ท่านตายน้ำตื้นอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะท่านไม่ได้เอาผลประโยชน์อื่นใดตรงนี้ที่ที่ฉันพูดถึงนี้นะคะ
คือผลประโยชน์ที่คำนวณเป็นเงินจากการได้ผลประโยชน์ค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลรักษาบ้านทั้งหมด
ไม่ได้นำไปคำนวณเพื่อยื่นภาษีภงดเก้าสิบมาตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปีหกสามรวมเป็นหกเดือนค่ะ
โทษทั้งหมดหกกรรมหกกระทงค่ะ ถ้าท่านปฏิเสธท่านไม่ยอมรับข้อกล่าวหานี้
ดิฉันบอกให้ท่านให้ลูกน้องนะคะเอาพงดเก้าสิบของท่านหกปีที่ผ่านมานี้นะคะ
มาแสดงให้ดูต่อหน้าที่ประชุมแห่งนี้ค่ะถ้าท่านไม่กล้าแสดงว่าท่านยอมรับผิดมีโทษจำคุกค่ะ
ในคดีอาญาค่ะและคนที่มีคดีอาญาไม่สามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ค่ะ

แต่อย่างไรก็ตามที่ดิฉันบอกนะคะทุกอย่างมีข้อยกเว้น
ประมวลรัษฎากรเหล่านี้นะคะยังมีข้อยกเว้นอยู่ที่มาตราสี่สิบสองค่ะ
เงินได้พึงประเมินที่จะมีข้อยกเว้นตามมาตรา สี่สิบสอง มีอยู่ ยี่สิบห้า วงเล็บค่ะ
ดิฉันจะยกตัวอย่างนะคะเช่นเงินได้อะไรที่เราได้รับมาแล้วเราไม่ต้องเอาไปคำนวณ
ต้องไปคิดภาษีประจำปีที่เราจะยื่นกันทุกเดือนมีนานะคะ
อย่างเช่นเงินรางวัลจากสลากกาชาด เงินดอกเบี้ยที่ได้จากบัญชีสหกรณ์ออมทรัพย์
หรือเงินที่เราได้นะคะจาก เงินสมทบผู้ประกันตนนะคะ
พวกนี้ไม่ต้องมานำคำนวณภาษีแต่ผลประโยชน์ที่
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาได้จากกองทัพไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นค่ะ

ท่านอยู่บ้านฟรีแล้วยังมีกระจิตกระใจที่จะหนีภาษีอีกเหรอคะ ที่จริงแล้วมันไม่ควรจะรับตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ใครมีญาติพี่น้องเป็นข้าราชการเป็นครูเป็นอายการเป็นผู้พิพากษา
เป็นตำรวจ ที่ได้มีสิทธิ์ ที่จะอยู่บ้านพักหลวงฟรี
ดิฉันถามหน่อยว่ามีใครที่ไม่ต้องออกค่าน้ำค่าไฟเองหรือเปล่าคะ
ทุกคนต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองทั้งนั้นนะคะแม้กระทั่งในพลในกองทัพ
ดิฉันไปสอบถามมาแล้วก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง
ต้องจ่ายค่าส่วนกลางด้วยแล้วท่านเป็นใครคะ
มันเป็นการ ให้ผลประโยชน์ทับซ้อนกันหรือเปล่า
กองทัพให้ท่านขนาดนี้เวลากองทัพจะขอเงินไปซื้ออาวุธ
ขอเงินไปซื้อของเล่นที่ไร้สาระท่านก็ต้องอนุมัติใช่ไหมคะ
เพราะกองทัพประเคนให้ท่านขนาดนี้
ยังไม่มีใครเคยเห็นพงดเก้าสิบตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
จนถึงปีหกสามของพลเอกประยุทธ์จันโอชาเลย
ดิฉันขอท้าท่านให้นำมาแสดงกับที่ประชุมแห่งนี้
ท่านทำผิดฐานหนีภาษีตามประมวลตามกฎหมายประมวลรัษฎากร
มีโทษจำคุก มีโทษตามมาตราสามสิบเจ็ดทวินะคะ
มีโทษจำคุกพร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม

ท่านจะเป็นผู้นำคนสุดท้ายที่ชื่อประยุทธ์ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ท่านเข้ามา

หมดแล้วไม่มีใครเอาชื่อ นี้ไปตั้งชื่อลูกให้ไม่เป็นมงคลท่านประธานคะ

ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วงค่ะ

ค่ะท่านประธานค่ะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนา
ดิฉันขอ ประท้วงท่านประธานนะคะในข้อหกสิบ
ปล่อยให้ผู้อภิปรายเนี่ยกล่าวเสียดสีนะคะ
ซ้ำซ้อนนะคะกับซ้ำซากมากเกี่ยวกับเรื่องภาษี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรจะเสียดสีบ่อยครั้งอย่างนี้นะคะ
ซึ่งมันทำให้สภาแห่งนี้ดูไม่สง่างามเลยค่ะ
ขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็ก็ผมเตือนแล้วนะครับว่าตะกี้นี้เมื่อสักครู่นี้ว่าอย่าเสียดสี
ถอนออกนะครับว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนตั้งชื่อประยุทธ์นะครับ
มีครับมีหลายคนครับถอนนะครับ

ไม่มีพ่อแม่คนไหนตั้งชื่อลูกว่าประยุทธ์ใช่ไหมคะ

ครับอย่าเสียดสีครับท่านอภิปรายไปได้ครับแต่อย่าเสียดสีนะครับ
คุณค่ะท่านประธานท่านประธานค่ะแม้กระทั่งนะคะสาวโรงงาน
ลูกจ้างบริษัทที่เขาเงินเดือนกันเดือนละแค่หมื่นกว่าบาทนะคะ
ที่เขาได้สวัสดิการอยู่บ้านพักฟรีเป็นห้องเล็ก
ที่นายจ้างให้อยู่ฟรีที่นายจ้างจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้

ลูกจ้างสาวโรงงานอย่างนั้น ยังต้องเสียภาษี
ยังต้องเอาเงินที่เป็นการอยู่บ้านบ้านฟรีเนี่ยนะคะที่นายจ้างให้อยู่เนี่ย
กฎหมายระเบียบคำสั่งของสรรพากรยังกำหนดให้นำมาคิด
และคำนวณภาษี โดยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของรายได้รวมทั้งปี
ต้องคำนวณว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่แล้วก็เอามาคิดรวมเป็นรายได้พึงประเมิน

โดยทางบริษัทก็จะคิด ทางบริษัทเนี่ยจะคิดเอาผลประโยชน์ที่ลูกจ้างพวกนั้นได้รับเนี่ยนะคะ
คิดเป็นรายได้พึงประเมินและคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ
ท่านประธานไม่มี คนงานเหล่านั้นลูกจ้างโรงงานเหล่านั้นพนักงานบริษัทบริษัทเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีภาษีเลย
เพราะว่าถูกหักภาษีนะที่จ่ายไปแล้วขอสไลด์ต่อไปค่ะ
สไลด์ที่หกนะคะ สไลด์นี้คือคำพิพากษาศาลฎีกา ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ
อาจจะอ่านยากสักหน่อยนะคะดิฉันจะขอถอดความมาง่ายๆค่ะ
ในสไลด์นี้นะคะ กำหนดให้ลูกจ้างต้องนำค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สที่ได้จากการอยู่บ้านที่นายจ้างให้อยู่ฟรี
ถือเป็นเงินได้พึงประเมิน ตามประมวลกฎหมายรัษฎากรมาตรา สามสิบเก้า
นำไปคำนวณภาษีเพื่อยื่นภงดเก้าสิบด้วยโดยนายจ้างจะคำนวณและหักหน้าที่จ่าย
ท่านประธานคะในกรณีพลเอกประยุทธ์ นายจ้างคือสำนักปลัดนายกไม่ได้คำนวณเพื่อหักภาษีให้ค่ะ
และกองทัพบกก็จ่ายโดยที่ไม่ได้คำนวณไม่ได้หักภาษีเอาไว้ด้วย
แล้วคุณประยุทธ์ก็ไม่ได้นำไปรวมเป็นรายได้พึงประเมิน
เพื่อคำนวณภาษีในแบบฟอร์มพงดเก้าสิบของตัวเองมาหกปีแล้วค่ะ
ท่านประธานค่ะขอสไลด์ถัดไปค่ะ
คุณยายวัยชรานี้นะคะอยู่ที่โคราชค่ะ
โดนกรมบัญชีกลางโดนหน่วยราชการกำลังไล่บี้นะคะ
เรียกเงินคืนบอกว่าได้รับเงินซ้ำซ้อนที่โดนกันไปหลายร้อยคน
จะเป็นพันคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
ได้เงินซ้ำซ้อนในที่นี้หมายถึงได้เบี้ยคนชราเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ไปซ้ำซ้อนกับอะไรคะท่านประธาน
ไปซ้ำซ้อนกับสามีไปตายที่สมรภูมินาแกค่ะ นะคะ
บางข่าวก็เป็นได้รับเงินบำนาญอันเป็นมรดกจากลูกชายไปเสียชีวิตในการรบค่ะ
คนนั้นอายุเกือบเก้าสิบคนนี้อายุเจ็ดสิบสามต้องขึ้นศาลแขวงที่โคราช
เขาเรียกเงินคืนมาเป็นเงินคืนทีสิบเอ็ดปีค่ะ
ต้องผ่อนคืนนะคะโทษโทษฐานที่ได้รับเงินซ้ำซ้อนจากทางราชการ
ถ้าไม่มีเงินผ่อนก็ติดคุกค่ะ ต้องผ่อนเงินคืนทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะคะ
แต่นายกรัฐมนตรีของเรานะคะท่านประธานช่วงที่ยังเป็นรัฐบาลเถื่อน
ไม่มีฝ่ายค้านครองอำนาจอยู่นี่นะคะ ได้รับเงินซ้ำซ้อนสี่ตำแหน่งค่ะ
ได้รับเงินบำนานจากกองทัพเดือนหนึ่งประมาณ แปดหมื่น บาท
ได้รับเงินเดือนคอสชเดือนนึงเดือนละประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาท
เงินเดือนนายกรัฐมนตรีอีกแสนสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
ไม่รวมเบี้ยประชุมไม่รวมสารพัดรวมเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่แสนบาท
ไม่มีใครเอาเรื่องค่ะอันนั้นซ้ำซ้อนยิ่งกว่าซ้ำซ้อนอีกนะคะ
สรุปนะคะดิฉันขอสรุปข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในวันนี้สี่ข้อหาคือหนึ่งไม่แสดงรายการบัญชีทรัพย์สินนะคะ
ในค่ายทหาร ถือเป็นการจงใจแสดงทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ
ปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรทราบที่ควรแจ้งให้ปปชทราบนะคะ
มีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
มีความผิดข้อหานีภาษีมีความผิดตามรัฐธรรมนูลห้าสิบนะคะ
และความผิดตามมาตรา สามสิบเจ็ด ทวิปีละหนึ่งกระทงเป็นเวลา หก ปี
ความผิดฐานรับประโยชน์ค่าไฟฟ้าเกิน สามพัน บาททุกเดือน
ถือเป็นความผิดตามกฎหมายปปช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อย
มีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จำคุกไม่เกินกระทงละ สาม ปี

คิดเป็นโทษจำคุก เจ็ดสิบหก กระทง รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด ปีนะคะ
ซึ่งเป็นบรรทัดฐานตามที่ปปชได้ชี้มูลความผิดอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยท่านหนึ่งเอาไว้แล้ว

ที่ที่ฉันให้ท่านเป็นเต่าก็เพราะว่าจะได้อายุยืนพอที่จะรับโทษครบสองร้อยยี่สิบแปดปีไงคะ
และข้อสุดท้ายนะคะท่านนายกรัฐมนตรียังผิดมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงอีกด้วยค่ะ
เนื่องมาจากวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ปปชเพิ่งจะ มีการชี้มูลความผิดนักการเมืองท่านหนึ่งในคดีรุกที่ป่าสงวน ท่านประธานครับประท้วงครับ

เชิญครับ

ขอท่านเปลี่ยนท่านเปลี่ยนจากรัฐบาลเถือนไปรัฐบาลขอสชกันแล้วกันนะครับ

คำว่ารัฐบาลเถื่อนซึ่ง

อภิปรายถึงรัฐบาล

จังหวัดราชบุรีนะคะคือท่านประธานค่ะอย่างที่ดิฉันได้ประทวงท่านประทานไปเมื่อกี้นี้
อยากจะให้ท่านประธานช่วยควบคุมพวกพี่ปลายนะคะเพราะท่านประธานบอกให้ถอนคำพูดเนี่ย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี

แล้วก็ผู้อภิปรายด้วย ผู้อ

ท่านช่างไร้ค่าน่ารังเกียจนะคะ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ดิฉันกรณิตงามสุโขรัตนาสมา
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

อย่างที่ดิฉันได้ประท้วงท่านประธานไปเมื่อกี้นี้
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
รถอยู่ค่ะ ไม่ได้รับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ตามญัตติค่ะเป็นข้อกล่าวหาตามญัตตินะคะ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ฉันไม่ได้พูดเรื่องพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคะ
ท่านผู้ประท้วงน่าจะจับประเด็นผิดดิฉันแค่
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
สอนนะครับก็คง
อันนั้นไม่มี แต่ส่วนในคำ

ท่านปรินามีอะไรนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ส่วนเราจะไปพูดอีกทางเดี๋ยวก่อนครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ท่านนายกจะชี้แจงตอนนี้หรือจะรอ
ก่อนครับ ท่านไม่ต้องยังไม่ต้องชี้แจงก็ได้
นะครับจะรอท่านสมาชิกอีกท่านไหมครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
กลับเรียนท่านประธาน
สภาที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
อยู่แล้วนะครับหลายเรื่องอยู่ในกระบวนการพิจารณา
ขององค์กร ตรวจสอบการช่วย
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกัน
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุก
วันทุกวัน เพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบ

สวัสดีครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

เชิญท่านนายกครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมก็

อาจารย์วิศนุซึ่งรู้ในเรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ให้อาจารย์วิรุธชี้แจงสักเล็กน้อยครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ขออนุญาตให้ท่านรองนายก ชี้แจง

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
รัฐมนตรีนะครับในเรื่องที่กำลังจะขึ้นตอบ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
รัฐมนตรีเนี่ยถูกอภิปรายในเรื่องของการ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ภาษีอะไรต่างๆนะครับผมก็รับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ศนุเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องงานที่ท่านก
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
นะที่ท่านดำรงตำแหน่งเนี่ยอันนี้ผมเห็นชอบครับ
จะมอบหมายให้ท่านตอบแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมผมว่าท่านวิษณุอาจจะ
ลองไปติวท่านนายกรัฐมนตรีแล้วให้ท่านมาตอบเองไหมครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
จะไม่ชี้แจงในเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัว
ของท่านนายก หรือว่าในปัญหาเช่นเรื่องการ
ยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือภาษีใดๆนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
กรุณาได้กล่าวถึงข้อความซึ่งหากว่าฟัง
แล้วอาจจะเข้าใจว่าถ้าเป็นไปตามนั้นจะทำ
เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความตื่นต
หนกตกใจขึ้นเพราะว่ามันมีผู้อยู่ใน
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
นคน ว่า ข้าราชการที่ได้รับ
อนุญาตให้อยู่บ้านหลวง ได้รับรถหลวง
เติมน้ำมันหลวงน้ำหลวงไฟหลวงนั้น
จะต้องนำมาเสียภาษีในฐานะที่เป็นเงินได้พึงประ
หมื่นหรือไม่ ถ้าท่านนายกจะต้องเสียก็ต้องเสียเหมือนกัน
ทั้งประเทศถ้าหากว่าทั้งประเทศไม่เสียท่านนาย

มลรัศดากรครับ ท่านผู้อภิปรายได้
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ที่ท่านได้ดูไว้ในมาตราสี่สิบสองนั้น
แต่บังเอิญท่านยังไม่ได้ดูเลยไปถึงอนุ
ตราหกซึ่งระบุไว้ชัดขออนุญาตกราบ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ว่า เงินได้พึงประเมินต่อไปนี้ไม่นำ
คำนวณสำหรับเสียภาษีเงินได้ เงิน
ได้ที่ทางราชการจ่ายให้เป็นเงินค่า
ชาวบ้าน หรือเงินที่ข
นวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้าน
ที่ทางราชการให้อยู่โดยไม่

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
เงินช่วยเหลือบุตรเบี้ยกันดาล
เงินยังชีพหรือเงินค่าอาหาร
ทำการนอกเวลาเหล่านี้ไม่ต้องนำมา
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
เมินขออนุญาตกราบเรียนข้อเท็จจริงนี้เพื่อให้ข้าราชการ
ทั้งประเทศที่ได้อยู่บ้านหลวงแฟลตหลวง
พาร์ทเมนต์หลวงหรือใช้รถหลวงได้
รุณามีความเข้าใจตรงกันในส่วนนี้ด้วยครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
คงต่อครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ

ค่าไฟนะคะ
ไม่ได้รวมค่ะ

ท่านประธานครับค่าน้ำค่าไฟเป็นส่วนหนึ่ง
ของเงินหรือค่าที่เขา
นวณได้จากการได้อยู่ในบ้านหลวง ในส่วนนั้น
แม้แต่อย่าว่าแต่ตัวเงิน
ที่ได้จากบ้าน หรือน้ำไฟเลย
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ซ่อมให้ส่วนเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งที่
กรมสรรพากรได้ถือคำนวณเอาว่า
เป็นส่วนของบ้านที่ได้อยู่ทั้งสิ้นครับ
ในฐานะที่จะเป็นส่วนควบดอกผลหรือ
ผลประกอบ ครับ

ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์วิทยุซึ่งรู้เรื่องกฎหมายดีเป็นผู้ชี้แจงนะครับ